มีหลายเหตุการณ์หลายจังหวัดจริงนะครับ
ไปดูที่ปฐุมธานีก่อนเกิดเหตุกับรถตู้โดยสาร
คนขับเมาขับรถตู้จนเกิดอุบัติเหตุ
แต่โชคดีเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ไปรับผู้โดยสาร

ไม่มีผู้โดยสารแต่ไปเมามา
นี่คือสภาพรถตู้ซึ่งวิ่งรับผู้โดยสารเนี่ยนะครับ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอนุสวรีชัยสมรภูมิ

เสียหายจากเหตุชนป้ายบอกทางและขอบฟุตบาท

ระหว่างช่องทางด่วนกับช่องทางคู่ขนาน
ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
คนขับรถคันนี้คือนายทิชากรเพชรัตน์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและอยู่ในอาการมึนเมาครับ
ก็ยืนรอตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วฮะ
สอบถามนายทิชากรบอกว่าได้ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมา
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านย่านวิภาวดีแล้วครับ

รับโดยดีไปดื่มเหล้ามาไม่ได้ไปรับส่งผู้โดยสารมา
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางเบี่ยงเข้าทางด่วนครับ
แต่เบรกไม่ทันจึงทำให้เสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทาง
แล้วก็ขอบฟุตบาทถลายไปตกร่องกลางถนน
ก็อย่างที่บอกไปโชคดีไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ไปรับผู้โดยสารนะครับ
ไปต่อกันที่ปฐุมธานีอีกหนึ่งเหตุนะครับ
ปฐุมธานีนะคะอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เนื่องจากไม่สามารถเอารถขึ้นมาเองได้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนปฐุมธานีศรี
ตรงข้ามเรือนจำปฐุมธานี
จากการสอบถามนายพิเชษสวนทรัพย์คนที่ขับรถเนี่ย
บอกว่าเพิ่งจะกลับจากงานเลี้ยงที่นนทบุรี
เขาก็ยอมรับนะยอมรับเหมือนคนขับรถตู้เลย

ช่วงนี้งานเลี้ยงเยอะนะคุณใช่ใกล้ปีใหม่แล้ว
คือเขาจะเลี้ยงกันช่วงนี้ก่อนที่จะปีใหม่
เพราะปีใหม่พนักงานบริษัทหลายคนก็กลับบ้านกลับช่อง
กลับภูมิลำเนากันไม่มีโอกาสได้เลี้ยง

และกลับเนี่ยขับจากนนทบุรี
จะกลับบ้านที่พระนครศรีอยุธยา

ขณะที่ขับรถมาบอกว่าวูบหลับบ่อย
แต่ทีนี้ครั้งสุดท้ายที่วูบตกข้างทางไปเลยแบบนี้ค่ะ

เจ้าของรถก็งงเหมือนกันว่ารถเขาถูกไฟไหม้ได้ยังไง

ปกติสงสัยถ้าเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ในรถก็ต้องสงสัยเรื่องติดแก๊สไว้ก่อน

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันใช้ถังเคมีแล้วก็ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้รถเก๋ง
ใช้เวลาประมาณถึงสิบห้านาทีนะครับจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
เพราะว่าห้องเครื่องเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
สอบถามเจ้าของรถเจ้าของรถก็เล่าให้ฟังบอกว่า

แต่มาได้ยินเสียงสัญญาณเตือนของรถดังหลายครั้ง
ปี๊ดอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่รถจะเตือน

พบว่าควันขึ้นที่ห้องเครื่องทั้งที่ไม่ได้ขับคุณ
มันจอดอยู่เฉย จอดอยู่เฉยอยู่ได้ยินเสียงสัญญาณดังนะครับ
แล้วก็มีควันเกิดขึ้นที่ห้องเครื่อง

ไม่ได้ติดแก๊สอะไรเลยกับรถคันนี้
แต่สาเหตุเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าในรถ

ไปดูอีกอุบัติเหตุที่สุรินทร์ครับ
ที่สุรินนี่เห็นสภาพของรถบรรทุก

เกิดเหตุที่ถนนทางโค้ง
ใกล้กับสี่แยกไฟแดงสำโรงทาบ

บอกว่าช่วงกำลังจะเข้าสี่แยก

และก็มีรถกำลังวิ่งมาแล้วก็หักมุมเลี้ยวซ้ายด้วย
แต่ทีนี้บอกว่าตัวลูกพ่วงเนี่ยคือ
คือวิธีการเบรกเนี่ยเบรกมันไม่ทันไงคะ
และลูกพ่วงมันก็บิดมันบิดเบี้ยว
จนทำให้รถพลิกคว่ำแบบนี้นะคะ
เกี่ยวกับน้ำหนักที่ขนมาบ้างไหม

ก็ทำให้เอียงเทกระจาดอ้อยลงในคลอง
ส่วนตัวแม่ก็คือตัวที่เป็นตัวที่ใช้ควบคุมนี้นะคะ
ยังอยู่บนถนนเอียงข้างเทอ้อยเกลื่อนถนนเหมือนกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝากถึงประชาชนที่สัญจรไปมา

บอกว่าให้ช่วยกันระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
เนื่องจากพบว่าช่วงนี้
เป็นช่วงที่เกษตรกรมีการเก็บเกี่ยวผลผลิต
ส่งโรงงานน้ำตาลในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
จึงทำให้พบว่ามีรถบรรทุกอ้อยสัญจรมากขึ้น
และมักเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้ค่ะ
มาดูอุบัติเหตุในกรุงเทพกันบ้างนะครับ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะ
ช่วยชีวิตของผู้ประสบเหตุที่ติดอยู่ในรถ
ใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างคนขับรถออกมา
ทราบชื่อก็คือนายปนัดเพชรช่วยอายุสามสิบสองปี

นี่ฮะเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ

น่าจะขับรถด้วยความเร็วมาจากย่านรามคำแหง
และเมื่อมาถึงช่วงขึ้นสะพานข้ามคลอง
ฝั่งตะวันออกแขวงและเขตสะพานสูง

ช่วงนี้ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ

เรื่องของงานเลี้ยงงานฉลองต่างนะครับเราก็สนุกกันเต็มที่นะ